คุณผู้ชมคะโรงเรียนในตำบลหล่มศักดิ์เพชรบูรณ์
พบเด็กห้าคนติดเชื้อไวรัสซิกานะคะ
ตอนนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้ลงพื้นที่เร่งคัดกรอง
และทำลายแหล่งเพาะพันยุงค่ะ
สถานการณ์โรคซิกาที่จังหวัดเพชรบูรณ์
หลังพบเด็กอายุระหว่าง เก้าถึงสิบเอ็ด ปี สาม คน
ป่วยติดไวรัสซิกาได้มีการตั้งศูนย์ปฏิบัติการตอบโต้ภาวะฉุกเฉิน
แก้ไขปัญหาไข้ออกผื่นในพื้นที่สามตำบลของอำเภอหล่มศักดิ์นะคะ
คือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านติ้ว
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโศก
และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหวาย
ให้เป็นพื้นที่ควบคุมการแพร่ระบาดของไวรัสซิกาค่ะ
ล่าสุดที่โรงเรียนพดุงวิทย์ตำบลหล่มศักดิ์
พบนักเรียนติดเชื้อไวรัสซิกา ห้า คนนะคะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่จากสำนักระบาดวิทยา
สำนักควบคุมโรคที่สองพิศนุโลก
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์
เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลหล่มศักดิ์
ได้เข้าไปตรวจคัดกรองนักเรียน
ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ ตั้งแต่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง มิถุนายน
กรณีพบนักเรียนที่บ่งบอกอาการก็ได้ส่งเจาะเลือด

และได้กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายภายในโรงเรียน
พร้อมกับพ่นหมอกควันเพื่อกำจัดยุง

ก็มีอสมหมู่บ้านและกลุ่มผู้นำหมู่บ้านเข้าไปดูแล
และกรมควบคุมโรคจังหวัดพิษณุโลกก็เข้าพ่นหมอกควันติดต่อกัน
ด้านทางโรงเรียนก็ตรวจคัดกรองนักเรียนก่อนเข้าชั้นเรียนนะคะ
ด้วยการวัดอุณหภูมิหากมีไข้
ก็ติดต่อผู้ปกครองให้รับกลับไปดูแลค่ะ